ผู้ชมครับมีเหตุสลดเกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งที่บุรีรำนะครับ
ตำรวจสพสตึกเนี่ยได้รับแจ้งเหตุก็ไปตรวจสอบ
มีคนถูกแทงถูกปาดคอทั้งสาหัสแล้วก็เสียชีวิต
เลือดเต็มเลยนะฮะตอนที่ไปถึงนะฮะ
บ้านพักในพื้นที่หมู่ห้าตะบนสตึกอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
คือพอมาถึงในบ้านนี่ปิดไฟหมดนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้น ในช่วงคืนที่ผ่านมาเนี่ยครับ
ฉายไฟเข้าไปตรวจสอบในบ้าน พบนายเทพไทยใสงาม
เสียชีวิตในสภาพศพถูกปาดคอนะครับอยู่ในห้องนอน
แล้วก็มีเลือดเนี่ยกระจายไปทั่วบริเวณเลย ขณะเดียวกันนะครับ
แม่ของผู้ตายเนี่ยบาดเจ็บสาหัส ถูกแทงเข้าคอกับศีรษะหลายแผล
มีชาวบ้านช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้ ชื่อนางพัชชินีอายุหกสิบหกปี
จากการตรวจสอบของตำรวจนะครับแล้วก็สอบพยานแวดล้อมเนี่ย
คาดว่าน่าจะเกิดจากสาเหตุความเครียดของคนที่เป็นลูกชายก็คือนายเทพไทยที่เสียชีวิต
เครียดเรื่องเล่นหุ้นแล้วหุ้นตกนะฮะเสียเงินเยอะนะครับ
ก็เลยก่อเหตุทำร้ายแม่ก่อนแล้วก็ปาดคอตัวเองจนเสียชีวิตเนี่ยก็มีหลักฐานอยู่
การโพสต์อะไรต่างนานาเนี่ยนะครับนี่เป็นแรงจูงใจที่ทำร้ายแม่
แล้วก็ฆ่าตัวตาย เพื่อนบ้านบอกว่า บ้านของเขานี่อยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านหลังเกิดเหตุนะครับ
บ้านหลังเกิดเหตุผู้ตายอยู่กับแม่สองคนนะฮะตอนนั้นอยู่หน้าบ้านเห็นนางพัศนีเนี่ยวิ่งออกมาก่อน
วิ่งออกมาขอความช่วยเหลือเลือดเต็มไปหมดเลย แล้วก็บอกว่าถูกลูกชายเนี่ยบีบคอแล้วหมดสติไป
รู้สึกตัวอีกทีเนี่ย เลือดเต็มศีรษะเต็มคอก็เลยวิ่งออกมาขอความช่วยเหลือนะฮะ
ขณะเดียวกันลูกชายเนี่ยดูเครียดมาหลายวันไม่ออกจากบ้านมาหลายวัน
คาดว่าจะเครียดเรื่องเล่นหุ้น พอทำร้ายแม่แล้วก็เลยปาดคอฆ่าตัวตาย ค่ะ
ทั้งหัวมีแต่เลือดนะครับเต็มเต็มตัวหมดเลยครับแล้วก็มาเลยแล้วก็อุดคอมือมือแกจะอยู่นี่เลยครับแล้วก็เดินเดินข้ามมาก็เลยช่วยช่วยหน่อยช่วยหน่อยวันนั้นแหละครับอะไรก็เลยก็เลยบอกว่าอ่าอ่าให้ช่วยด้วยแล้วก็ให้ไปดูลูกแกให้หน่อยเพราะแกลูกแกทำร้ายแกนะครับ แล้วก็เลยก็เลยห้ามแกพูดเพราะว่า คือคนตายใช่ไหม

ยังต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะฮะ
ของคุณหมอนะครับเพราะว่ายังไม่พ้นขีดอันตรายนะครับ
เดี๋ยวต้องรอสอบปากคำอย่างละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งก่อนนะครับ